เป็นคุณหมิวสิริรพัฒน์ครับคุณผู้ชมฮะสสก้าวไกล

นี่แหละครับ เคยเป็นดาราพี่เคยไปงานกับกับกับเธอ นี่แหละ โอ้ชี้แจงเลยชี้แจงแบบแบบเผ็ดร้อน อดีตดารา
หลังจบประชุมที่ห้องอาหารก็จะมีอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ตามจำนวนสส
คำถามคือแล้วทำไมตอนเลิกประชุมอาหารถึงได้เหลือมากขนาดที่เขาต้องห่อใส่ถุงให้เอากลับบ้าน
ถ้าจำนวนสอสอที่เหลืออยู่จนปิดประชุมมีมากพอก็ไม่มีอาหารที่เหลือแบบนี้หรอกมั้งคะ
อันนี้ มา เข้าใจยังเข้าใจยัง เข้าใจ ยัง คือ ถ้าคุณมาทำงานน่ะ ถ้าคุณเข้าประชุมอะคุณมากินอาหารอาหารมันก็ไม่เหลือแบบนี้หรอกแต่ นี่คุณโดดประชุมไง อื มอ่านต่อนะ อื ม อา ก็แสดง ว่า อืม ก็ก็ก็โดน จับไปเหมือนกันอะ เออ เออ ใช่ใช่ คุณอยู่ไม่ถึงจบนี่ เหรอเออ อยู่ไม่จนจบอะ
อาหารที่เหลือเหล่านี้ถ้าไม่ห่อกลับเจ้าหน้าที่ก็จะแจกจ่ายอยู่แล้ว
และวันนี้หมิวก็ใช้สิทธิตามที่มีนะครับไม่ได้นั่งทานที่ห้องอาหารแต่ห่อกลับมากินที่บ้าน
การใช้คำว่าลักลอบไม่รู้ว่าอ่อนภาษาไทยหรือจงใจใส่ร้ายกันแน่
คุณผู้ชมเอากลับไหมครับเวลาถ้าไปงานแล้วคุณได้แจกเข้ากล่อง
อ่านี่แหละครับก็เป็นการตอบโต้กับสอสอนะ
เขาบอกเป็นสอสอที่แอบถ่ายนะนะครับ
คือเธอบอกว่าตั้งแต่มีประชุมสภามาเธอกล้ายืนยันว่าอยู่จนครบประชุมสภาทุกครั้ง
แต่อีกฝ่ายไม่รู้ใครนะแต่อีกฝ่ายที่มากล่าวหาเธอ
เป็นสอสอมาสองสมัยไม่ทราบว่าอยู่ถึงจบประชุมโอ้แสดงว่ารู้ตัวดิ
รู้รู้ว่าใครถ่ายดิหรือเคยมาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง
อยากฝากถึงอีกฝ่ายว่าเข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้ว
มีหน้าที่ทำงานการเมืองก็ทำไปจะอภิปรายจะขับเคลื่อนประเด็นอะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่มามัวนั่งถ่ายรูปจับผิดคนอื่นครับนี่เธอตอบโต้ฮะนะครับ
แล้วก็เชิญชวนด้วยว่าครั้งหน้าเจอกันครั้งหน้ามานั่งทานด้วยกันได้นะ
จะได้มาคุยกันหน่อยว่าจุดประสงค์ที่ถ่ายรูปและแคปชั่นแบบนี้
ต้องการสื่ออะไรครับคุณผู้ชมครับ
นี่มันบ่งบอกถึงการทำงานของสอสอบางรายในสภาเลยนะ
ที่บางทีมีทั้งโดดประชุมหรือบางทีเข้าประชุมแหละ
แต่พอถึงเวลาอ้าวไม่แสดงตัวหรือต้องโหวตอะไรวาระอะไรเนี่ย
ก็ไม่แสดงตัวแล้วก็อยู่ไม่จนถึงจบปิดประชุมสภาเนี่ย